ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันก่อน
คือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เราไม่คาดคิด
หลายเหตุการณ์ แล้วเราก็นำมาเสนอให้คุณผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องครับ

หนุ่มคนหนึ่งเขาขับรถไปบนถนนนะคะ
อยู่ๆก็เจอวัตถุปริศนาอะไรสักอย่างเนี่ย
วิ่งเข้ามาเฉียดไปนิดเดียวเกือบจะโดนแล้วนะคะ
วัตถุปริศนาที่ว่านี้คืออะไร

เนี่ย มาเต็มเลยนะคะเฉียวไปอย่างหวุดหวิดนะคะ
โชคดีไม่โดนไม่อย่างนั้นก็อาจจะเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้
อยู่วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าเนี่ยดูสิ
ล้อรถค่ะ นะคะล้อรถ
และเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ารถคันที่ติดกล้องเนี่ยเขาวิ่งมาในเลนกลางลอดอุโมงค์
แยกหนองประทีปถนนเชียงใหม่ลำปาง
ทีนี้พอขึ้นอุโมงมาได้ไม่นานเนี่ย
วัตถุปริศนาที่ว่านี้ก็คือเจ้าล้อรถนี่แหละ
พุ่งข้ามมาจากอีกฝั่งเป็นล้อรถสิบล้อขนาดใหญ่อะค่ะ
พุ่งเด้งเด้งเด้งเด้งเนี่ยเฉียดผ่านหน้ารถเข้าไปนิดเดียวอะค่ะ เฉียดฉิวเลย ครับ
แล้วก็ข้อความบอกว่าระวังกันดีๆความตายเนี่ยอาจจะประเคนมาให้แบบถึงตัวก็ได้

นี่ถ้ามาเร็วกว่านี้นะคงกลางลำหรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค

บางทีเราระวังแค่คนอื่น
เราระวังแค่ตัวเองแต่ว่าคนอื่นไม่ระวังเนี่ย
ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ได้
โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้มาดูอีกคลิปหนึ่งอันนี้เป็นคลิปเตือนภัยเหมือนกัน

เออแต่รถรถเขาก็มาเลนของเขานะ

รถกระบะสีขาวออกมาจากซอยตัดหน้า
รถกระบะขนผักที่กล้องหน้ารถเนี่ยนะคะเขาบันทึกไว้ได้

รถกระบะที่มาตัดหน้าอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายคู่ขนานบายพาสสี่แยกแม่กิมบ๊วย
ขาเข้าพัทยาชนบุรีค่ะ
เห็นแล้วเนาะว่ากระบะคันขาวเนี่ยตัดหน้านะคะ
แล้วก็บาดเจ็บอย่างที่เห็นก็คือนายผวนรุ่งเรืองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ชาวบ้านเรียกว่าตาผวนบาดเจ็บอยู่ในรถนะคะ
แต่ว่ายังคงพูดจาให้การได้นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ช่วยปฐมพยาบาลนำร่างออกมาจากรถ

ส่วนรถกระบะขนผักมีนายชนละทิศอิ่มสวัสดิ์
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนขับก็บาดเจ็บเช่นกันแต่ก็ไม่มากนัก
ตำรวจไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะ
สรุปออกมาแบบนี้ว่าตาผวนเนี่ยตาพวนเนี่ยนะคะผิดเต็มเลยค่ะ
เพราะว่าซอยนี้เนี่ยเขาติดป้ายห้ามตรงออกมากลับรถ

ไม่ได้ เห็นไหมมันเป็นทางที่อีกฝั่งนี้เขาต้องกลับรถไง
อันนี้คือทำผิดหลายกระทงเลย
แล้วก็มีป้ายเตือนเอาไว้แล้วว่าห้ามห้ามตรงออกมา
ก็เลยต้องถูกตั้งข้อหาไปอะค่ะ
ขับรถโดยประมาทฝ่าฝืนเครื่องกฎหมายจราจร
พอรักษาตัวหายเจ็บแล้วก็ต้องมาเจรจา
ชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถกระบะขนผักที่เขามาทางตรง อะนะคะเออ